แม่บ้านประจันบาน
กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ

งานนี้เนี่ยนะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปที่พักหลักร้อยกับที่นี่เลยค่ะ
อะถูกต้องเรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญนะคะที่ลงตัวเลยทีเดียวนะคะ
แต่มันจะลงตัวขนาดไหนมีดีเทลอะไรอีกอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้สุดเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้น้องมิ้นพาไปชมกันดีกว่าค่ะกับช่วง
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบในวันนี้นะคะ
มิ้นจะพาคุณผู้ชมมาหาที่พักผ่อนคลายสบายๆกันค่ะ กับนี่เลย
จะให้ความรู้สึกเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยพักอยู่ที่บ้านเลยละค่ะ
เอจะเป็นยังไงนะ ตามมินเข้ามาดูเลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่เขาตกแต่งหลากหลายสไตล์ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Loft Industrial Farm Safari
ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยอยู่ในสวนสัตว์

ที่นี่เขาจะมีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
เขาจะใช้เขาสัตว์ต่างๆ มาตกแต่งเยอะแยะมากมาย

บรรยากาศรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน

และนี่ค่ะก็คือห้องแบบแรกที่มินจะมาแนะนำนะคะ

ก็มาแชร์ห้องกับเพื่อนเอานะคะ

เป็นไม้รวมถึงผ้าปูที่นอนนะคะ
ก็จะเป็นสีน้ำตาลดูคุมโทน
เข้ามาแล้วรู้สึกแบบน่านอนสุดๆเลยค่ะ
ห้องนี้นะคะ ราคาเตียงละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถมาพักที่ห้อง private ได้
แต่ว่าที่ Buff Hostel นะคะ

เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ

เป็นแบบที่สองค่ะก็คือดอมนั่นเองค่ะ
ห้องนี้นะคะจะมีทั้งหมด แปด เตียงค่ะคุณผู้ชม

แต่ว่าเขาก็จะจัดเป็นสัตว์เป็นส่วนค่ะ
พื้นที่ใช้สอยนะคะก็ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ
ส่วนสีก็ยังคุมโทนแบบเดิมนะคะ
จะเป็นโทนแบบน่านอนเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ

มินเชื่อว่าต้องเหมาะกับนักท่องเที่ยวแบบ backpacker ค่ะ
เพราะว่าสามารถเก็บของได้นี่ค่ะ
ที่ตู้เก็บของอันนี้นะคะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้น
แล้วเห็นไหมคะจะมีชั้นวางของด้วย
ห้องนี้เนี่ยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ
แหมบรรยากาศดีน่านอนอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านแบบนี้
ถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดและอยากจะมาหาที่พักในกรุงเทพนะคะ
เจ๊แอร์เจ๊ปุยฝ้ายอยากจะลองมาเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างไหมคะ
รสจริงอะไรจริงอะคุณผู้ชมค่ะ
จากห้องพักเนี่ยจะถูกแล้วดีแล้วเนี่ย
บรรยากาศยังอบอุ่นแล้วการตกแต่งยังดูเก๋ไก่ด้วยเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะดีไซน์เก๋ของเขาเนี่ยนะคะที่เขานำเอางานมา
นี่นะมาทำเป็น เฟอร์นิเจอร์แล้วเธอเชื่อไหมว่าเขาเลือกสีไม้ที่เป็นสี อืม
สามารถกดกริ่งเข้าไปได้เลยค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเปิดต้อนรับตลอดเลย
ก็เขาบอกว่าบรรยากาศเหมือนบ้านเธอไปปลุกมาเลย

เหมือนคนในบ้านอะ เหมือนเราเรียกแม่แม่แม่

จัดไปเลยค่ะกับร้านอาหารนะคะที่ขึ้นชื่อว่า
นี่อยากจะรู้จริงเลยนะว่าจะเปลี่ยนใจแอด้าหรือเปล่า
ถ้างั้นเราพาคุณผู้ชมไปชมกันดีกว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาจะชอบทานผักด้วย
กลับมาเจอกันช่วงหน้านะคะตอนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ